หลังจากที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปกราบไหว้สักการบูชา
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาแล้ว
ตอนนี้ประชาชนก็ต้องเตรียมความพร้อม
ในการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามกฎกติกาด้วยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ ขอโชคลาภ
เป็นแหล่งยึดเหนียวทางใจของชาวบ้านหลายคนนะ
ก็เลยเดินทางกันมาจากทั่วสารทิศ
แต่ละคนมาก็ต้องผ่านการคัดกรองป้องกันการแพร่เชื้อโควิดก่อน
ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างด้วย
แล้วก็ล้างไม้ล้างมือต่างดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยนะคะ
ส่วนบริเวณหน้าศาลปู่และย่านั้น
ก็มีการกำหนดเหมือนกันค่ะว่า
ให้เข้าไปไหว้รอบละห้าสิบคน
ไหว้แต่ละจุดจุดละห้านาที
เพราะฉะนั้นแต่ละรอบจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ
แต่คุณผู้ชมไม่ทันใดค่ะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น

เขามากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา

สักพักหนึ่งเกิดเหมือนตัวสั่นหลังค่อมก้มตัวลงเหมือนคนแก่
แล้วก็พูดบนเสียงอู้อี้ค่ะ
คนแถวนั้นก็ฮือฮาแล้วก็มารุมล้อมยกมือไหว้แบบนี้

เชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธปฏิหารอะไรอย่างนั้นนะ
จนทางคณะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาพยุงตัวออกไป
อะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็มีการตั้งเครื่องไหว้บวงสวง
ของคณะหนึ่งที่เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาขอโชคลาภ
ประกอบพิธีให้ทำพิธีเสร็จแล้วก็ต้องมาดูที่
ขันน้ำมนต์นี่แหละเป็นจุดประจำเลย
หลายคนอยากจะมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
พอเห็นอะไรยังไงก็ส่งต่อกันไป
แล้วบางคนก็เสร็จไหว้ทุกจุดแล้วเนี่ยนะ
ก็ไปที่แผงลอตเตอรี่ อืม
งลอตเตอรี่เนี่ยดูคุณค่ะคนเยอะคึกคักมาก
อย่าลืมนะคุณใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันสักหน่อยเพื่อความปลอดภัย
คณะกรรมการของทางเกาะคำชโนธเขาก็เข้มงวดเรื่องนี้อย่างดี
แต่ว่าคนที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็มีเยอะไง
เขาก็พยายามหาเลขที่ถูกใจกัน

เผื่อว่าใครอยากจะไปจะได้วางแผนดีว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง